คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่น้องเต้ธนิตถูกแทงในวันสงกรานต์เมื่อปี ห้าเก้า จนเสียชีวิต
แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยมาเกิดขึ้นเมื่อตอนที่คุณพ่อของน้องเต้คือนายสุภาชัยเนี่ย
ฟังคำตัดสินสารชั้นต้นพอสารพิพากษาให้ยกฟ้อง
คุณพ่อกระโดดสารจนเสียชีวิต
แล้วก็ล่าสุดมีความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะกับคุณปู่ของน้องเต้
เพราะว่าคุณปู่ตรอมใจค่ะที่ทั้งลูกชายต้องมากระโดดสารจนเสียชีวิต
แล้วก็หลานถูกแทงยังไม่มีความคืบหน้าเลย
บอกว่าอีกหนึ่งชีวิตวันนี้ผมทราบข่าวว่า
คุณพ่อของคุณสุภาชัยทันหสุนทร
ชายที่กระโดดตึกสารอาญาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
เสียชีวิตเพราะว่าตอมใจที่คุณสุภาชัยกระโดดตึก
รวมแล้วสี่ชีวิตทั้งน้องเต้เพื่อนน้องเต้คุณสุภชัย

ที่ตายเพราะสาเหตุการตายของน้องเต้

ก็เดินทางไปพบครอบครัวของน้องเต้ที่วัดกุณฑี
เป็นสถานที่ตั้งสวดศพของน้องเต้แล้วก็คุณปู่น้องเต้
เมื่อไปถึงค่ะทางครอบครัวก็บอกว่า
อยากจัดงานแบบเรียบง่ายไม่อยากให้มีการเสนอข่าวเพิ่ม
เพราะว่าตอนนี้สภาพจิตใจของครอบครัวก็บอบช้ำ
แล้วครอบครัวก็ติดต่อไปหาทนาย

เพราะว่าอยากเป็นส่วนตัวในการจัดงานศพ

ที่สื่อยังไม่ทอดทิ้งครอบครัว
แล้วก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าพิสูจน์ความจริงต่อไป

ทางตำรวจของชุดกองบัญชาการตำรวจนครบาล

แล้วก็ไปตรวจสอบย้อนหลังกล้องวงจรปิด

แล้วก็หาตัวละครที่มีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นี้
ย้อนหลังไปเมื่อปี ห้าเก้า ใหม่หมดเลยนะคะ
แต่ก็ยังไม่มีการสรุปหรือว่ารายงานใดในขณะนี้ค่ะ